เหตุการณ์นี้ค่ะเป็นเหตุสลดนะคะเกิดขึ้นกับเด็กผู้ชายอายุแค่หกขวบถูกไฟช็อตเสียชีวิตอยู่หน้าร้านขายของชำมาค่ะที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการคือตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะว่าที่น้องโดนไฟช็อตเนี่ยไฟมันรั่วมาจากไหน รั่วมาจากจุดไหนรั่วมาได้ยังไงทางเจ้าของบ้านซึ่งเป็นร้านขายขออืม งชำเนี่ยค่ะจะต้องเร่งตรวจสอบว่าไฟมันรั่วมาจากตรงไหนเพราะว่าจากการชันสูตรเบื้องต้นคือน้องเขาโดนไฟช็อตนะคะนี่เป็นภาพตอนที่กู้ภัยกำ
พยายามช่วยกันปั๊มหัวใจนะคะเด็กผู้ชายอายุแค่หกขวบอะค่ะนอนหมดสติอยู่หน้าร้านขายของชำในซอยวัดสว่างอารมณ์อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถช่วยชีวิตน้องคนนี้เอาไว้ได้นะคะน้องก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุก็ต้องส่งไปชันสูตรที่โรงพยาบาลเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปคุยกับ

ร้านออกมาดูแล้วก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งเข้าใกล้นะอย่าเพิ่งแตะต้องตัวน้องนะวิ่งไปตามคุณยายของน้องที่อยู่บ้านใกล้ๆอะค่ะให้วิ่งมาดูอาการตอนนั้นน้องแน่นิ่งไปแล้วอะค่ะ
พี่สันทำงานเกี่ยวกับเย็บผ้าอยู่ค่ะจะทำแบบอยู่ เมื่อวาน แล้วก็ไม่ได้ออกมาข้างนอกเลยค่ะ
จนกระทั่งคนเรือมาซื้อของที่ร้าน ก็เลยบอกว่ามาดูน้องหน่อยก็พอวิ่งออกมาก็คือน้องอยู่ในสภาพนั้นแล้ว
ก็เลยไปตามคุณยายมาดูค่ะ เพราะว่าไม่มีใครเห็นเหตุการณ์เลย
เนี่ยคุณผู้ชมแล้วจังหวะที่นักข่าวของเราคุยกับเจ้าของร้านขายของชำเนี่ยนะ
คุณยายของน้องเนี่ยมาพอดีครับ
ถือทูบมาดอกหนึ่งทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะคะ
คุณยายสุกัลยาสิริม่วงอายุห้าสิบหกนะคะ
เป็นคุณยายของน้องเอ็มวัยหกขวบที่เสียชีวิตนะคะ
ก็เนี่ยมาทำพิธีที่ร้านขายของชำเพราะว่าน้องนอนเสียชีวิตอยู่ตรงนี้
คุณยายให้ข้อมูลกับนักข่าวของเราคือแบบร้องไห้ไปด้วยคุยไปด้วยเลยค่ะ
คุณผู้ชมคุณยายบอกว่าน้องเอ็มเนี่ยตั้งใจจะเอาเงินที่เหลือจากโรงเรียน
ซื้อขนมที่ร้านตรงเนี้ยออกจากบ้านมาได้แป๊บเดียว
เจ้าของร้านวิ่งไปบอกยายว่าน้องเอ็มเป็นอะไรไม่รู้นอนนิ่งอยู่หน้าร้านให้รีบไปดู
พอไปถึงก็พยายามอุ้มร่างน้องเอ็มขึ้นมาก็มารู้ว่าน้องเอ็มเสียชีวิตแล้วอะค่ะ
แล้วก็ทางด้านแม่ของน้องเอ็มนะครับซึ่งตอนนี้
กำลังจัดเตรียมงานศพของลูกชายอยู่ที่วัดนะครับบอกว่าสิ่งที่ญาติติดใจก็คือ
สาเหตุการเสียชีวิตของลูกชายเกิดจากอะไรกันแน่
เพราะระหว่างที่เกิดเหตุไม่มีใครเห็นเหตุการณ์แม้แต่คนเดียว
ขณะที่ผลชนะสูตรของแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดีระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่ามาจากการถูกไฟช็อต
ซึ่งเธอยืนยันว่าตอนที่ไปดูร่างของน้องเอ็มที่หน้าร้านเธอก็ถูกไฟช็อตบริเวณหน้าแข้งเช่นเดียวกัน
สิ่งที่ตัวเองและครอบครัวยังสงสัยอยู่ก็คือไฟที่รั่วนั้นรั่วมาจากจุดไหนแล้วรั่วมาได้ยังไง
อยากให้เจ้าของบ้าน เร่งตรวจสอบให้ชัดเจน
ก็ตอนคุณยายเขาอุ้มน้องมาแล้วแล้วทีนี้ตอนหนูออกไปดู ไปนั่งบริเวณตรงนั้นนะคะ
หนูก็โดนไฟช็อตเหมือนกันใช่มันดูดเหมือนกันค่ะ
หน้าร้านนะคะตรงเหมือนทางจะเดินขึ้นนะคะ
ก็นั่นเรื่องว่าไฟมันรั่วหรือไม่รั่วเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันไม่มีใครเห็นเลย
ซึ่งเบื้องต้นนะคะหลังจากเกิดเรื่องทางครอบครัวของน้องเนี่ย
ก็ได้รับเงินช่วยเหลือเบื้องต้นจากเจ้าของบ้านเช่า
ก็เป็นเงินในส่วนของการจัดงานศพก่อนนะคะ
เจ้าของบ้านเช่าก็คือเจ้าของร้านขายของชำที่ไปเช่าที่อีกทีหนึ่ง
ก็ดูแลเรื่องระบบไฟฟ้าของบ้านเช่าของห้องเช่าทั้งหมดนะคะ
แต่ว่าตอนนี้คือยังไม่รู้นะว่าไฟรั่วมาจากตรงไหน
คือในจุดเกิดเหตุมันมีหลายจุดนะคะคุณผู้ชมที่มันดูเหมือนว่าเป็นจุดสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดไฟรั่ว
ไม่ว่าจะเป็นจุดที่เป็นระเบียงร้านตามที่แม่ของเด็กบอกค่ะ
มันมีเครื่องซักผ้าเป็นหยอดเหรียญ มีตู้เติมเงินมือถือมันก็ต้องมีการเสียบปลั๊กไง
คือไม่รู้ว่ามันรั่วจากจุดไหนจริงแต่มันก็มีจุดที่ถือว่าสุ่มเสี่ยง
วันนี้ก็เลยมีเจ้าหน้าที่ไปทดสอบที่ตู้เติมเงินนะคะ
ตู้เติมเงินน่ะไม่มีความผิดปกติอะไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ทางการไฟฟ้าจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบการรั่วไหลของกระแสไฟฟ้าอย่างละเอียดอีกครั้ง ครับ
เพื่อดูว่ามันรั่วจากจุดไหนกันแน่ก็ต้องป้องกันเอาไว้ด้วย
ไม่รู้ว่าครั้งหน้าครั้งไหนมันจะมาเจอแบบเหตุการณ์แบบนี้อีกหรือเปล่าใครจะถูกไฟดูดอีกหรือเปล่า
แล้วลักษณะแบบนี้มันมีหลายที่นะ เรามีหลายตู้มากนะบนถนนหนทางเนี่ยอืม ใช่

ตู้กดเงินตู้เติมเงินตู้ชาร์จแบตตู้ซักผ้าหยอดเหรียญมันเยอะแยะไปหมด
จริงถ้ามันไฟรั่วแบบนี้แล้วมันไฟดูดได้มันอันตราย